ท่านผู้ชมครับหลังจากที่พอเลือกตั้งมาแล้ว
ในซีกของพักร่วมที่จับมือกันอยู่แปดพัก
นำโดยก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยยันจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้

ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็มีการเคลื่อนไหวกันอยู่ตลอดนะครับ
ล่าสุดวันนี้มีการนัดหมายกันที่
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ

นำโดยนิสิตนักศึกษามเกษตร
เพื่อเป็นการไว้อะไรให้กับอำนาจของประชาชนที่ถูกริดรอนนะฮะ

จะปิดเวทีกันในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาขณะเดียวกันในขณะนี้นายอานนท์นำพาอยู่ระหว่างการปราศัยโจมตีในเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ซึ่งทางด้านของนายอานนท์นั้นก็มีการกล่าวโจมตีสวว่า
ไม่มีการฟังเสียงของประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกล
และนายพิธาริมเจริญรัฐเข้าไปบริหารประเทศ
เดี๋ยวดิฉันจะให้ดูภาพบริเวณด้านหลังนะคะซึ่งจะเห็นว่านายอานนท์นำพานะคะก็อยู่ระหว่างการ
อยู่บนเวทีในขณะนี้มีการเรียกร้องให้กลุ่มผู้ชุมนุม
หรือว่ามวลชนเนี่ยเข้ามาร่วมชุมนุมในจุดต่างนะคะที่เครือข่ายภาคประชาชน
จะมีการจัดการชุมนุมค่ะขณะเดียวกันทางด้านของนายอานนท์
ก็ยังได้คุยกับผู้สื่อข่าวก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่มีกระแสข่าว
ว่าสนพหนโยธินเนี่ยน่าจะมีการยื่นคัดค้านการปล่อยตัว
ชั่วคราวกรณีชุมนุมปีหกสามนายอานนท์ยืนยันว่าตัวเองยังไม่ทราบเรื่องนี้
แล้วก็ยังไม่เห็นหมายสารที่ผ่านมาไม่เคยผิดเงื่อนไขของศาลเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะคะ
ว่าในช่วงหัวค่ำที่ทางด้านของพักอาทิตย์ใหม่พักอาทิตย์ใหม่เนี่ยนะคะที่มีการนัดชุมนุมกันเป็น
เวลาสิบเจ็ดนาฬิกากลุ่มนี้ก็คือกลุ่มนิสิตมเกษตรที่จัดกิจกรรม
ขจัดสวใจซามที่บริเวณหน้าหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
โดยนัดชุมนุมกันตั้งแต่เวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกา
มีการนำรถเครื่องเสียงเครื่องขยายเสียงมาจอดทำเป็นเวทีปลาใส
และให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนั่งอยู่บริเวณถนนแล้วก็สนามย่าหน้าอาคารหอประชุมนะคะ
มีนิสิตแล้วก็ประชาชนทั่วไปแต่งชุดสีดำทยอยเข้ามาร่วมฟังการปราศัย
แล้วก็นำแผ่นป้ายยกเลิกสวทวงคืนอำนาจของประชาชนออกมาชู
เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วย
ขึ้นสู่ยอดเสาพร้อมกับเปิดเพลงที่สื่อถึงการต่อสู้
เพื่อประชาธิปไตยของประชาชนเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับประชาธิปไตยในประเทศไทย
ส่วนบนเวทีนะคะคุณผู้ชมมีแก่นำของพักอาทิตย์ใหม่
นิสิตมเกษตรขึ้นปลาใสรวมไปถึงแกนนำอย่างนางสาว
พัสลาวลีธนกิจวิบูลผลหรือว่ามายนายสมยศพฤกษาเกษมสุขนายทัดพงษ์แกดำและนายอานนท์นำพารวมไปถึงการแสดงดนตรีสดอยู่บนเวทีด้วยค่ะ
ทางด้านของมายภัสราวดีนะคะได้มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก็คือทางไทยรัฐทีวีบอกว่าสาระสำคัญในเรื่องของการปราศัยการชุมนุมในวันนี้ก็คือ
ต้องการให้ผู้ชุมนุมออกมารวมตัวไม่ใช่เพียงแค่นิสิตนักศึกษานะคะ
มีบุคคลทั่วไปทุกสาขาอาชีพยืนยันว่าไม่ได้ออกมาเพื่อปกป้องก้าวไกล
ที่ถูกพลากไปโดยสวและสสบางส่วนที่เมินเฉยต่อเสียงของประชาชน
ที่บิดเบี้ยวให้อำนาจสวมากกว่าเสียงเลือกตั้งที่มาจากประชาชน
เชื่อว่ามีกระบวนการขัดขวางการจัดตั้งรัฐบาลให้ล่าช้า
เพราะว่ายิ่งทำให้ล่าช้าความหวังในการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ก็ยิ่งล่าช้าเช่นเดียวกันทำให้เราต้องอยู่กับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีไปอีกนาน
มายังบอกด้วยนะคะว่าการที่สวบอกว่าสิบสี่ล้านเสียง
ไม่มีผลให้พรรคก้าวไกลได้เป็นนายกมองว่าสวนั้นละเลยไม่ฟังเสียงของประชาชน
แต่หากว่าพักก้าวไกลกลายเป็นพักฝ่ายค้านก็พร้อมที่จะสนับสนุนเสมอไป
เพราะว่าหมุดหมายของกลุ่มผู้ชุมนุมก็คือต้องการให้มีรัฐธรรมนูลใหม่
เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะไปฟังของเสียงของไมค์ภัสราวลีค่ะ ผู้แทนอยู่ในสภาเนี่ยไม่ได้มี อำนาจในการที่จะตัดสินคิดทุกอย่างจากตัวเองเพียงเท่านั้นแต่มีหน้าที่ในการเอา
ประชาชนเอาความพี่น้องเอาความต้องการของพี่น้องประชาชนมาเป็นที่ตั้งหลักก่อน แล้วก็พยายามจัดการจัดสรรปัญหาโดยอิงจากพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะคะ แต่ว่าถ้าสวพูดแบบนี้แสดงว่าสวมองข้ามเสียงประชาชนถูกไหมคะและไม่เห็นหัวประชาชน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหมายคิดว่ายิ่งแสดง ความเห็นแบบนี้ต่อไปเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งทำให้ประชาชนรังเกียจ
อยู่แล้วยิ่งพวกคุณแสดงตัวแบบนี้จะให้เรานิ่งนอนใจได้อย่างไร
ตามที่รัฐมนูลหกสิบระบุมาให้พวกคุณมีอำนาจที่บิดเบี้ยวแบบนี้
จากที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลถูกศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ อย่างไรก็ตามการชุมนุมตั้งแต่เริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาและมีความ

เมื่อสิทธิ์เก่าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ได้มีการลุกขึ้นยืนแล้วบอกว่าไม่เห็นด้วย

ทำให้มวลชนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกล

และกาดต้องรีบกันบุคคลดังกล่าวนั้น

ซึ่งสิทธิ์เก่าท่านนี้บอกกับทีมข่าวนะคะว่า

แต่ไม่เห็นด้วยกับที่มีการมาชุมนุมกันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
คุณผู้ชมคะการปลาใสของกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนของกลุ่มนิสิตนักศึกษาตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา
นายอานนท์นำพานั้นเป็นบุคคลที่ขึ้นปลาใสเป็นคนที่ห้าแล้วนะคะ
จากการสอบถามแกนนำบอกว่าการชุมนุมน่าจะยุติในเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกา
ขณะเดียวกันก็มีการนัดหมายหมุดหมายใหม่ของกลุ่มผู้ชุมนุมในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ

อาทิตย์นี้ ยี่สิบสาม นี่เขาก็นัดหมายกันอยู่หลายจุดเหมือนกันแยก
อโศกห้าโมงเย็นนี่ก็มีนัดหมายชุมนุมนะฮะ ค่ะคุณผู้ชม